คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเขาบอกว่าระทึกกันกลางสี่แยกเลยนะคะ
รถเก๋งคันหนึ่งแหกด่านที่เอกมัย ครับ
แล้วหนีไปติดอยู่ที่แยกประชาสงเคราะห์ตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามจากเอกมัยไปเลยแหละ
สุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ

กลับเป็นเรื่องที่ไอกมัยไม่รู้สักที
สี่ห้าทุ่มชาวบ้านตรงแยกประชาสงเคราะห์แตกตื่นกันหมดเลยค่ะเพราะปืนดังขึ้นหลายนัดมากนี่ค่ะ
ครับตำรวจสอนอทองหล่อสองนายนะคะขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามมาตั้งแต่ด่านจากเอกมัยเนี่ย
ตามรถเก๋งคันแดงที่แหกด่านนี้มาค่ะขนาดตำรวจยิงยางขนาดนี้แล้วอะ
ยังหนีไปได้เลยค่ะประเด็นนี้เนี่ยนะมีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุไหม
ทำไมลักษณะดูไม่ค่อยธรรมะธแมงเลยหรือจะเป็นประเด็นว่าเกิดอะไรขึ้น
ถึงได้มีการไล่ยิงแล้วทำไมคนร้ายยังหนีไปแบบไหนเป็นใครนะคะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ค่ะเรื่องของเรื่องรถเก๋งคันสีแดงเนี่ยนะคะ
แหกด่านที่เอกมัยซอยยี่สิบแปด
ตรงนั้นมีการตั้งด่านเพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งมาว่ามีการปล้นทรัพย์ย่านพระขนง อืม
ก็เลยตั้งด่านตรงเอกมัย ปรากฏว่าพอตั้งด่านอยู่รถเก๋งคันนี้ ครับ
อยู่อยู่พอเห็นด่านปุ๊บเลี้ยวเลยเลี้ยวเข้าซอยอ่า
ลักษณะมีพิรุษเจ้าหน้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตาม
ทะลุออกอีกซอยหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็พยายามไล่ตามให้ลงให้ลงนะคะ
ก็ขับทะลุออกไปเพชรชบุรีแล้วก็หนีไปทางพระรามเก้า
แล้วก็ไปติดไฟแดงอยู่ที่แยกประชาสงเคราะห์ตรงนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงก็บอกให้ลงมาลงมาแต่เขาไม่ลงแล้วพยายามขยับ
ขยับรถอย่างเงี้ขับหนีอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่ก็เลยเอาปืนเข้าไปจ่อ
ที่นี้ไม่ได้ยิงคนนะครับยิงยางรถ เขาบอกว่าเสียงปืนทุกนัดที่ได้ยินเนี่ย
กระสุนเข้ายางรถของคนร้ายทั้งหมดนะคะ นั่นชนจักรยานยนต์ของตำรวจล้มไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ก็หนีไปได้หนีไปได้ค่ะเพราะว่าเขาขับรถชนมอเตอร์ไซค์ตำรวจ
แล้วก็ขับหนีไปเลยนะคะอืมหนีไปที่ถนนใต้ทางด่วนดินแดง
ตรงนี้มีกล้องวงจรปิดให้ดูด้วยนะคะครับนี่ค่ะนี่นี่นี่เห็นไหม
รถหนีมาทางใต้ทางด่วนดินแดงอย่างนี้ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปจอดที่แมนชั่นแห่งหนึ่งติดกับสามเหลี่ยมดินแดง
แล้วคนร้ายก็วิ่งหนีไปเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ตามมาถึงเนี่ยค้นรถก่อนเลย

ฝั่งด้านหลังที่นั่งข้างคนขับอีกหนึ่งถุง
อีกสองเล่มอยู่ท้ายรถค่ะ
ตำรวจก็เลยนี่นี่เห็นไหม
นี่ดาบญี่ปุ่นนะ ดาบเหมือนแบบ

คาตนะดูซามูไลดูดาบจีนมีหลายชาติเหลือเกิน
เอาว่าดาบอะค่ะ อยู่หลังรถเจ้าหน้าที่เก็บรวบไปหมดเลย
นี่ไอซ์ แล้วก็มีอุปกรณ์การเสพด้วย
นี่ขนาดโดนยิงล้อเนี่ยโดนยิงยางเนี่ย
แต่หนีมาไกลสองกิโลเมตรได้นะ ใช่ค่ะ
แล้วจอดรถทิ้งแล้วหนีหายไปเลย วิ่งหนีเลย
ทิ้งรถทิ้งของทิ้งทุกอย่างแล้วหนีเลยนะคะอืม
ลองไปฟังเสียงคนเห็นในการเขาเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นกันหน่อย
ว่าประมาณกี่ทุ่มแต่ได้ยินเสียงปืนประมาณเกือบเกือบสิบสิบนัดอะค่ะ แล้วก็มอเปิดม่านออกมาแล้วเห็นรถมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วก็มีรถเก๋ง เบียดแล้วก็มีตำรวจสองนาย ตอนที่ตำรวจยิงครับตำรวจไม่ได้มีการพูดคุยอะไรมาว่าให้ลงมาหรือว่าให้ เจรจา อ๋อ อันนี้เราไม่เห็นนะคะเพราะว่าอยู่ไกลแต่เห็นแบบเบียดมอเตอร์ไซค์
ตำรวจล้มอะแล้วก็วิ่งเลยข้ามแยกไปเลย ผ่าไฟแดงไปเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ พอรถคันนั้นขับหนีไปตำรวจก็คือตามไปเลยทันทีเลยไหมคะ ยังไม่ตามค่ะ
ตำรวจก็เหมือนไปจับมอเตอร์ไซค์ ปลุกขึ้นนะคะ
จากมอเตอร์ไซค์ ใช่ค่ะ เป็นมอเตอร์ไซค์ตำรวจใช่ไหมครับ
นี่คือคนที่เห็นเหตุการณ์ตรงจุดแยกประชาสงเคราะห์ที่มีการยิงยางคนร้ายนะคะ
ครับทีมข่าวเรายังได้ไปคุยกับอีกคนนึงนะคะ
เข้ามาด้วยความเร็วเลยจากถนนดินแดงซอยสามแยกสอง
เห็นเลยว่ายางอะแตกแล้วขับแบบสะบัดซ้ายขวาไปเฉียวกับทางเท้าด้วย
ก่อนจะไปจอดที่แมนชั่นใกล้แยกดินแดง
แล้ววิ่งออกไปแบบสุดสุดพลังอะ
เขาบอกว่าวิ่งหนีไปทางถนนวิภาวดี
เขาก็วิ่งไปอย่างเร็วนะครับผม

ที่วิ่งมาผ่านมาเร็วปุ๊บแล้วเขาก็เลี้ยวเข้าแฟนชั่นเลย
เลยแล้วเขาก็จอดรถแล้วเขาก็วิ่งหนีออกไปเลยครับผม
เขาเขาหนีเลยครับผม เขาก็ปิดประตูเข้าไปเลยไม่รู้เขาวิ่งไป
ฝั่งไหนไม่รู้ตรงนี้ครับผม

นะคะ ทางผู้กำกับการสนทองหล่อ

ตรวจสอบเส้นทางคนร้ายแล้วรู้ตัวแล้วนะคะว่าคนร้ายคือใครเตรียม

แล้วเบื้องต้นเนี่ยเตรียมข้อหาเอาไว้แล้วนะคะคือ

ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน

ข้อกล่าวหาอื่นที่เกี่ยวข้องอีกนั่นแหละ
ส่วนประเด็นเรื่องดราม่าที่

เขาพูดกันว่าเอ๊ะตำรวจจังหวะตอนที่ยิงสกัด

มันละล้าละลังยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก
คือเรื่องนี้ผู้อำกับเขาบอกเลยค่ะว่า
คือมันเป็นการตัดสินใจแบบกระทันหัน
แล้วเอาจริงคือตรงนั้นเนี่ยอย่างที่เห็น
รถเยอะคนก็เยอะตำรวจเองก็เป็นกังวลเหมือนกันว่า

เพราะก็ไม่แน่ใจว่าคนก่อเหตุข้างในจะมีอาวุธหรือเปล่า

มันเจาะเข้าไปที่ยางรถของคนร้ายอย่างเดียว
ไม่ได้โดนชาวบ้านไม่ได้โดนใครเลย
ก็ล่าสุดทุ่มสี่สิบนาทีภูมิกับการสอนอทองหล่อนะฮะ

แล้วก็ชุดสืบสวนลงพื้นที่แล้วก็จับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว

ตอนนี้บอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยนะ
จับได้ที่ห้างแห่งหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละ
เบื้องต้นนะอ้างว่าสาเหตุที่ต้องหลบหนีตำรวจเพราะกลัวก็เลยขับรถหนี
ตอนนี้คุมตัวไปสอบสวนสอบปากคำที่สอนอทองหล่อนะฮะ
เพื่อสอบถึงสาเหตุที่แท้จริงแล้วก็เรื่องของเนี่ย
ยาเสพติดกับอาวุธในรถด้วย ค่ะ
เป็นผู้ชายคนนึงนะที่คุมตัวได้ตอนนี้นะครับ

ใช่เพราะว่าหนีทำไมเอามาจากไหนซื้อที่ไหนจะเอาไปไหนต่ออะไรยังไงอีก

จริงหรือเปล่า เออใช่ไหมแม่มันไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่ลงจากรถนะนะ
ใช่ค่ะบอกว่าตรงนั้นพอดีกล้องวงจรปิดเสีย อืม